ฮิตก็คือลาบเป็ด ลาบเป็ดนี่อยู่ที่เชียงใหม่ว่ากันว่าขายมายาวนานกว่า สี่สิบ ปี
ร้านนี้เด็ดดวงแค่ไหนติดตามใน ตลอด กินตลอดกิน
เห็นแบบนี้แล้วก็ขอข้าวเหนียวร้อนรอเลยดีกว่า
ร้านวีระลาบเป็ดค่ะร้านนี้อยู่ที่เชียงใหม่นะคะ
ตั้งอยู่ที่ถนนหนองฮ่อซอยสามอำเภอเมืองค่ะ
เป็นร้านอาหารอีสานที่ชาวเชียงใหม่รู้จักดีค่ะ
นี่ปากเป็ด เออบอกเลยว่าเมนูเกี่ยวกับเป็ดนี่คือยอดนิยมจริง
เพราะอะไรเพราะเขาเนี่ยนะคะมีรสชาติที่เข้มข้นจัดจ้าน
สไตล์อาหารอีสานแท้ และไม่ได้มีแค่ในไทยเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าเขายังไปอวดความอร่อยด้วยการไปเปิดร้านที่
ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกาอีกสี่สาขา ในชื่อร้านที่ว่าวีระไทย และอีกสองสาขาที่ฝรั่งเศสด้วยชื่อก็เป็นแนวฝรั่งเศส โอ้
ซึ่งจะบอกคุณผู้ชมว่าเมนูขึ้นชื่อของร้านเนี่ยคือลาบเป็ด
เขาพิถีพิถันตั้งแต่การเลือกเนื้อเป็ดที่มันมีความสดใหม่นะ
แล้วก็เอามาปรุงด้วยข้าวคั่วที่หอมมีพริกลาบสูตรลับเฉพาะของทางร้าน
ส่วนมะนาวเนี่ยก็ต้องเลือกใช้มะนาวที่มีน้ำเยอะเปรี้ยวเปรี้ยรสชาติจัดจ้านนะคะ
แล้วก็ทำเป็นลาบเป็ดที่อร่อยเรียกว่าคงเอกลักษณ์ของความเป็นลาบเป็ดเอาไว้
ไม่ว่าคุณจะกินที่ในเชียงใหม่หรือว่าที่ฝรั่งเศสหรืออเมริกา
บอกเลยว่ารสชาติเป็นเหมือนกันเป๊ะไม่มีผิดเพี้ยน
ถึงบ่ายสองครึ่งแล้วอีกช่วงหนึ่งคือช่วงเย็นคือห้าโมงถึงสามทุ่มนั่นเองค่ะ
ตอนดูเขาผสม บอกเลยว่านี่คือสูตรลับของทางร้านจริงๆแล้วบอกเลยว่าคุณจะต้องถูกใจแน่นอน
เขาเนี่ยบอกเลยนะคะว่าจะปิดทุกวันที่ สิบห้า สิบหก และ ยี่สิบแปด ของทุกเดือน
คือจะไปร้านนี้คุณต้องจำรายละเอียดนิดนึงเขามีช่วงเวลาที่เปิดปิดแล้วก็มีวันที่เปิดปิดด้วย
ดังนั้นโทรศัพท์ดีไหมคะโทรไปถามโทรไปจองเลยดีกว่าเนอะ
ร้านวีระลาบเป็ดที่เจียงใหม่
แต่เห็นบอกว่ามีหลายสาขาใช่ไหม ใช่ ที่อเมริกา
กี่สาขานะ มีสาม มีสี่ คุณคุณมีกี่สาขา
เอ้าทำไมอะ ทำไม ทำไมมีสามมีสามแล้วคุณจะเล่นยังไง สาม สามแล้วตอนนี้
ขาดอีกขานึงไง มาชวนโทรไปตามเพื่อนแล้วบอกเพื่อนไม่ว่าง
แล้วคือที่หันมาคือจะชวน จะได้ครบสิ่ง ไม่ใช่สาขาแบบคุณ
แค่สี่ขานี่เพิดเพลินได้ทั้งวันเลยนะ
ไปร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้เขามีหลายสาขา